คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาดูเหตุการณ์นักเรียนนักเลงเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นกลางวันแสกจริงบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้

วัยรุ่นสองกลุ่มนะคะเป็นคู่อริกันเนี่ยมาทะเลาะกันเอามีดไล่ฟันกัน
เพราะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ากลุ่มคู่อริเนี่ย

กลุ่มผู้เกาะเหตุเราทำลูกศรไว้ให้นะคะ
ขี่ย้อนสอนกลับมาแล้วไม่ได้มีกันแค่แบบคนสองคนนะ
เนี่ยมากันสามกลุ่มรวมแล้วประมาณหกเจ็ดคนได้

ไล่ฟันหน้าอกไล่ฟันหลังเขาจนได้รับบาดเจ็บ
ต้องทิ้งรถหนีตัวหนีเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะคะ
เด็กนักเรียนช่างด้วยกันเขาจะไม่ย้อนสอนกลับมาเพื่อให้ฝ่ายนี้ทำร้ายถูกไหม

ไม่เกี่ยวแบบประมาณว่าไม่เกี่ยวอย่างนี้
แล้วตอนนี้เขาก็เลยฟันเข้าหน้าอก
แล้วก็คนหนึ่งอีกฟันหลัง
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสนบุคโลก็นำรถจักรยาน
ยนต์ที่ถูกฟันจนพังเสียหายไปจอดเก็บเอาไว้ที่ที่เก็บของกลาง
ปรากฏว่าสภาพรถคือไฟท้ายแตก
กระจกหักกระจังหน้ารถก็ถูกฟันเสียหายค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอตามเจ้าของรถมานี่แหละว่าจะเอายังไงนะคะ ครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะคะ

เบื้องต้นคิดว่าก็ตามสไตล์ค่ะ
ก็คงจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน

โอ้โห ไอ้พวกนี้นะ